มีคนหลายคนอยากเห็นอยากเห็นคุณพิงกี้ใช่
เพราะว่าออกจากเรือนจำมานะครับเป็นครั้งแรกเป็นวันแรก
แต่มีแต่รายงานข่าวครับมีแต่การบรรยายถึงการพบเห็นคุณพิงกี้
แต่ไม่มีสื่อสำนักไหนเท่าที่เราตรวจสอบดู
ได้ภาพตอนที่เธอกับพวกไปที่ศาลครับ
นี่แหละครับเจ้าหน้าที่กรมราชธรรมเบิกตัว
พิงกี้สาวิกาแล้วก็แม่อ้อยสริญญากับพี่ชาย
แล้วกับพวกรวมสิบเก้าคน
มูลค่าความเสียหายกว่า สองพันสี่ร้อย ล้านบาท
จากเรือนจำไปยังศาลอาญาเนื่องจากศาลท่านนัดตรวจพยานหลักฐาน
พอสารท่านเนี่ยเห็นปั๊บท่านมีคำสั่งเลื่อนการตรวจพยานหลักฐาน
และสอบคำให้การออกไปเป็นวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนเพราะอะไร
เพราะว่าคุณผู้ชมครับในสำนวนคดีมีพยานเอกสารนะครับ
จำนวนมากประมาณห้าร้อยแฟ้มนะครับ
เนี่ยฮะนักข่าวก็พยายามถ่ายรถเรือนจำมาคันแล้วคันเล่าก็ถ่าย
ถ่ายเก็บภาพเอาไว้ก่อนเ ผื่อจะได้เห็นสัก นิดนึง ค่ะ ใช่
ใช่ หลายคนอยากเห็น แต่ว่าจากการสังเกตการณ์ของผู้สื่อข่าวพบว่า
นี่ครับคุณผู้ชม คุณพิงกี้มาในชุดผู้ต้องขังสวมเสื้อคอกลมแบบนี้
และจะเป็นผ้าถุงสีน้ำตาลผมเนี่ยตัดสั้นนะสั้นประบาเลยจูงมือคุณแม่
เข้าห้องพิจารณาคดี คุณผู้ชมบอกว่าเออเหมือนดูในหนังต่างประเทศเลย
มาวาดแทนแบบนี้ ระหว่างนั้นเนี่ยระหว่างทางหน้าตาเป็นยังไงอะ ครับ
สีหน้าสีตาเครียดไหมกังวลไหม สดใส สดใสแล้ว ชูมือทำเครื่องหมายโอเคโอเค
แล้วสีหน้ายิ้มแย้มนะฮะซึ่งคุณแม่ก็มีสีหน้าลักษณะเดียวกันนะครับ
คือมีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมาให้กำลังใจเต็มทางเดินด้านใน
หน้าห้องพิจารณาคดีนะครับแล้วช่วงบ่ายทนายก็ยื่นขอประกันตัวคุณพิกกี้
ในชั้นศาลเป็นครั้งที่สาม ศาลท่านไม่อนุญาตครับ ค่ะ
ส่วนนักร้องคนดังเบิ้ลปฐุมราชโอ้โหอันนี้ก็งานจะเข้านะครับ
เปิดใจในงานประกาศรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงษ์ครั้งที่ สามสิบ
รับเงินคุณแม่พิงกี้สาวิกาชัยเดชไปสร้างหนังสองล้านบาท
ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงเป็นการร่วมลงทุนทำภาพยนตร์เท่านั้น
อันนี้ที่ผมบอกว่าอันนี้คืออาจจะยังไม่เป็นเรื่อง
เพราะอยากจะลองนะไม่มีใครชวนหรอกไม่มีใครชวน
และที่เขาบอกเขาไม่กลัวเขามั่นใจที่ตำรวจจะเรียกสอบนั้นหรือ
เพราะว่าเพราะเพราะ ที่จะเป็นเรื่องก็ตรงนี้ประโยคนี้แหละ เขามีอาเป็นอัยการเป็นที่ปรึกษาครับลองฟัง

คุณเบิ้ลก็คงพูดเพราะความสบายใจเพราะความไม่รู้นะครับ
แต่ ข้อความที่บอกว่าคุณอาอัยการดูแลคดีให้โอ้โหคุณผู้ชมครับ
มันร้อนฉ่าถึงอายการสูงสุดแล้วครับต้องออกหนังสือชี้แจงเลยทันทีเลย
อายการสูงสุดที่ถูกพาดพิงไม่ใช่ญาติไม่เคยรู้จักไม่เคยให้คำแนะนำ
ไม่ได้เป็นที่ปรึกษาและไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับบุคคลดังกล่าว
แต่อย่างใดนั่นหมายถึงเบิ้ลปฐุมราช นี่แหละฮะ ครับ
อ้าวแล้วเบิ้ลทำไงอะ เบิ้ลก็ออกมาขอโทษครับที่พูดตำแหน่งผิด นะฮะอืม
ไม่เป็นอายการแล้วเป็นอะไรอะนะจนก่อให้เกิดความผิดพลาดแล้วมีความเสียหายนะครับ
ไปถึงอายการสูงสุดความจริงแล้วความจริงของเบิ้ลเป็นยังไง ครับ
เป็นเพียงการปรึกษาเพื่อเตรียมตัว ให้ตัวเขาเนี่ยมีความพร้อมและมีสมาธิในการเรียนรู้และที่จะตอบคำถาม
ไม่ได้ปรึกษาเพื่อดูแลคดีแต่อย่างใดยินดีให้เข้ามาตรวจสอบผมด้วยความบริสุทธิ์ใจครับ ครับ
เกือบไปแล้วคุณเบิ้ลเกือบไปแล้ว

มีข้อมูลใหม่มาคือเขาแชร์มาจากเพจถึงไหนถึงการเป็นรายการของคุณเต๋าทีวีภู ค่ะ
แต่เรื่องของตัวย่อเนี่ย ต้องระวังนะ คราวที่แล้วปอปลาปอปลาแล้วมีคนไปตีความมีคนไปชี้ ว่าเป็น เป็นพี่ ป่าป่าประดลน่ะ ไม่ใช่นะครับ ใช่ อ่า ใช่ อ่าอ่า พี่ป้อง อ๋อ
ปรากฏในที่สุดแล้วไม่ใช่นะเป็นคนอื่นนะ คุณป่าประดลก็เสียหายผมขออนุญาตพี่นะขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ ครับ
ก็พี่ปราบเขาลง เฟซบุ๊ก เหมือนกันนะตัด พ้อเหมือนกันนะ ไอตอนไอตอนเดากันคิดว่าใช่พี่เขาเนี่ย โอ้โหพูดกันเต็มเลย อา ครับ โอ้
พอเปิดออกมาแล้วไม่ใช่ไม่เห็นมีใครแก้ข่าวให้พี่เขาเลย เออนะฮะก็ระวังระวังหน่อยนะครับ ก็นั่นน่ะ ไอ้ชื่อ